ต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

เพราะว่าโดนถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกิน

บอกว่าตอนนี้พัฒนากันไปถึงไหนแล้วนั่นเอง

ฝ่ายหญิงออกมาเผยว่าเป็นนุ่มคนสนิทที่สุด
ตอนนี้และกำลังศึกษาดูใจกันอยู่แต่ว่าไม่ใช้คำว่าแฟนนะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะเธอบอกว่าบอกถึงสถานะด้วยน้ำเสียงชัดเจน
ว่าตอนนี้หัวใจโสดสนิทไร้คนดูแล
ส่วนความสัมพันธ์กับหนุ่มโบ๊ทเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นค่ะ
ใช่ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะก็ไม่ได้มีอะไรพัฒนาไปเลยค่ะ
ไม่ได้ปิดนะคะแล้วก็ไม่ได้เปิดแต่ว่ารู้สึกว่าต่างคนก็ต่างทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ขยับสถานะอะไรแต่ว่าก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
คือถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวน่าจะได้รู้กันเองแหละ
โสดค่ะก็ไม่รู้สึกว่าต้องรีบหาหรืออะไรยังไงเพราะว่าเราก็ทำงานด้วย
ต่างคนต่างงานยุ่งนะคะความสัมพันธ์ในระดับแฟนเนี่ยอาจจะยังเป็นไปไม่ได้แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะของการไม่เปิดเผยสถานะที่ชัดเจนนะ
คือคนในวงการบันเทิงเดี๋ยวนี้เขาก็มักจะมีสถานะที่คุมเคลือแบบนี้แหละ
พอเวลาเลิกราหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันไปเนี่ยมันก็เจ็บน้อยไงถูกต้องไหมคะ
จะได้ไม่ต้องมาตอบคำถามเนาะ ใช่เหนื่อยเปล่าๆนะคะ